มันมีเรื่องสยองตรงที่ว่ามีคนไปเจอศพคนถูกฆ่ารัดคอแล้วเอาถุงดำครอบหัว
อยู่ที่พงหญ้าข้างทางที่พิศนุโลกนะคะ
วันนี้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ
เป็นสองสามีภรรยาขายไก่ทอด
ขายไก่ทอดอยู่ดีแล้วไปฆ่าเขาได้ยังไง

เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่โอ้โหต้องบอกพฤติการโหดเยี่ยมจริงค่ะ
ตำรวจภูทรพิศนุโลกนี่บุกเข้าไปจับถึงบ้านเลยนะคะ
สองสามีภรรยาคู่นี้คือนายกฤษดาศักดิ์เจริญชัยกุลอายุสี่สิบสามปี
กับนางสาวอบเชยแซ่วื้อวัยสามสิบหกปี

ไปรวบคาบ้านเช่าที่อำเภอด่านขุนทศนครราชศรีมา
สืบกันมานานจนสุดท้ายรู้ตัวว่าเป็นคนที่ร่วมกันฆ่า
นายชัยทองแซ่ลีหรือว่านายเซ่ง
มงค์ที่มาทำงานกรีดยางอยู่ที่เพชรชบูรณ์นะคะ
ภาพทางซ้ายก็คือตอนที่มีคนไปเจอศพเขาเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้า
ห่างจากถนนสายพิศนุโลกลมศักดิ์ประมาณห้าร้อยเมตร
สภาพศพคือมีถุงดำคลุมอยู่สองใบ
ที่คอมีเชือกผ้าสีดำยาวประมาณหนึ่งเมตรรัดอยู่
แก้มซ้ายมีรอยถูกกระสุนปืนยาวประมาณสี่เซนติเมตร
กางเกงท่อนล่างหลุดลงมาอยู่ที่ข้อเท้านะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะแกะรอยจนไปเจอว่า
คนฆ่าก็คือสองสามีภรรยาคู่นี้
คนก็ยอมจำนวนนะคะยอมรับเลยว่าเป็นคนฆ่าในเซ่งจริง
ไปซ่อนฝังดินเอาไว้ที่โคนต้นมะม่วงข้างบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ

แล้วก็คุยกันแต่อบเชยมีสามีแล้วนะ
จากนั้นสิบตุลาคมเซ่งขอยืมเงินอบเชยสองหมื่นบาทบอกจะโอนรถให้
แต่อบเชยมีไม่พออบเชยมีแค่หมื่นเดียวแต่อบเชยก็ให้ไป
พอเซ่งได้เงินปุ๊บอะเริ่มหายหน้าหายตาหลบหน้าไม่ติดต่อกลับ
เชยก็เริ่มทวงเงินเซ่งบอกเออผมขอทยอยใช้คืนได้ไหม
ก็โอนผ่านแอปมาให้สองพันบาทก่อนครับแล้วบอกว่าเดี๋ยวอีกแปดพัน
จะเอามาให้ด้วยตัวเองนัดกันไว้ยี่สิบเก้าตุลาคมหกโมงเช้า
ถึงวันนัดอบเชยไปรอตั้งแต่หกโมงเช้า รอยันสองทุ่มเส้งไปไหน
เซ้งไม่มาก็เลยชวนสามีคือกฤษดาบอกเอ้ยหิวแล้วอะ
ขับรถไปหาของกินกันก่อนดีกว่า แล้วก็บอกเซ่งบอกเซ่ง อ่า
ถ้ามาเนี่ยให้ไปรอริมถนนใกล้กับจุดพบศพนะ
จนกระทั่งสี่ทุ่มครึ่งเซ่งมาค่ะเซ่งมาสายมาสายไปมากแล้วนะ
หกโมงมาสี่ทุ่มครึ่งอะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วบอกว่า
เลยทะเลาะกับอบเชยเนี่ย ทะเลาะกันอยู่ริมถนน
ปรากฏกฤษดาสามีอบเชยนั่งอยู่ในรถเห็นเหมือนกับว่าอุ้ย
ใครมาทะเลาะกับภรรยาเราแบบนี้ก็ลงมาช่วย
ช่วยด้วยการเอาเชือกรัดคอเซ้งเลยค่ะนี่คือวิธีช่วยของเขานะคะ
เอาเชือกรัดคอเซ่งพออบเชยเห็นสามีทำแบบนั้นก็ไม่ได้ห้าม
วิ่งไปเอาถุงดำมาคลุมหัวไม่รู้มีถุงดำอยู่ในรถได้ยังไง
วิ่งไปเอาถุงดำมาคลุมหัวเส้งแล้วเอาปืนพกปืนมาด้วย
เอาปืนยิงหน้าเส้งไปหนึ่งนัด แล้วก็ลากร่างไปทิ้ง โอ้โห
ห่างจากจุดเกิดเหตุส่วนมอเตอร์ไซค์ที่เส้งขี่มา
ก็จูงไปทิ้งข้างทางแล้วพากันหลบหนีนี่คือพฤติการของพ่อค้า
แม่ค้าขายไก่ทอดนะคะ เบื้องต้นพนักงานสอบสวน โอ้โห
คุมตัวทั้งสองคนขออำนาจศาลฝากขังแล้วโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น